ไปช่วงนี้เป็นวาเลนไทยแต่สำหรับพี่รัศมีแขพี่มดดำวาเลนไทยไม่มีค่ะ
เพราะฉันตื่นไปขึ้นศาลจ้า อัปเดตเรื่องราวข่าวเก่ากันหน่อยของพี่รัศมีแขพี่มดดำคชาภานะคะ วันนี้เลย
อย่างที่บอกไปว่าวาเลนไทยนี่ก็ต้องตือกันแต่เช้าเลยหนุนไปสารอาญารัชดากันค่ะ
คือคุณผู้ชมย้อนไปเชื่อว่าหลายคนน่าจะจำกันได้นะเรื่องราวข่าวมันดังอยู่
คุณรัศมีแขแล้วก็ไฮโซแชมป์นี่นะคะเคยมีประเด็นวิวาทะการทำร้ายร่างกายกันหลายปีมาแล้ว
ฝ่ายทางคุณรัศมีแขก็ยื่นฟ้องต่อสารเอาผิดอีกฝ่ายค่ะส่วนทางฝากไฮโซแชมป์เขาก็ฟ้องกลับมาเหมือนกันในข้อหาหมิ่นประมาทนะคะ
เพราะมองว่าตัวเองถูกนำชื่อไปนำเสนอข่าวจนเกิดการเข้าใจผิดแล้วก็ได้รับความเสียหาย
มีรายชื่อพิธีกรที่นำเสนอข่าวในตอนนั้นถูกยื่นฟ้องกันหลายท่านนะคะแต่เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ
คู่กรณีอย่างคุณรัศมีแขพี่มดดำคชาพานะก็เดินทางไปที่สารอาญาด้วยตัวเอง

ทางทนายความของเจ้าตัวแล้วก็คุณรัศมีแขเนี่ย
ออกมาเปิดเผยถึงการมาขึ้นศาลในวันนี้

แต่ว่าทางคู่กรณีไม่ได้เดินทางมาด้วย
ก็เลยทำให้วันนี้ที่มาไม่ได้มีผลอะไร

ทั้งตัวเองแล้วก็พี่มดดำพูดคุยกันแล้ว

ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
เราทำตามทุกอย่าง
ตามที่กฎหมายได้ระบุไว้

แม้กระทั่งตัวเราจะโดนฟ้องร้องเองก็ตาม
แต่เราก็มาเพื่อที่จะยืนยันความบริสุทธิ์

กับพี่มดดำวันนี้ได้คุยกันยังไงบ้าง

แล้วที่เหลือก็ให้เป็นหน้าที่ของทนายหมด
เครียดไหมหรือว่ายังไงไม่ฮะ
เราต่างฝ่ายก็ต่างคุยกัน
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราทำหน้าที่ของเรา
ในส่วนที่ควรจะเป็นสารเรียกเราก็มา
แล้วยิ่งคดีที่ เขามาทำร้ายร่างกายแขเราด้วย
มองเห็นตัวมูลค่าในตัวแขเอง นะฮะ

ยิ่งยื้อตัวเลขของแขยิ่งขึ้น
อืมนะดูต่อไปเนาะค่ะ